สั้นเสมอหูอย่าเรียกหนูใบเตยจ้า
จากเป็นนักร้องแล้วนะคะยังนั่งแท่นผู้บริหารด้วยค่ะ
มีคลินิกศัลยกรรมความงามเป็นของตัวเองแล้วนะคะ
ล่าสุดนี้ค่ะมาแถลงข่าวเปิดตัวอย่างเป็นทางการ
นี่ ค่ะสำหรับสาวใบเตยอาสยามค่ะเมื่อวานนี้ใบเตยพร้อมด้วยทีมผู้บริหารนะ สวยจังเลยอะ
ก็ได้จัดงานเปิดตัวคลินิกศัลยกรรมค่ะเป็นทางการไปแล้ว
มีเหล่าเพื่อนพ้องในวงการบันเทิงเนี่ยมาร่วมแสดงความยินดีอย่างอบอุ่นเลย
และที่ขาดไม่ได้ก็คือคุณสามีอย่างดีเจแมนนี่แหละค่ะ
มาร่วมแสดงความยินดีกับภรรยาคนสวยด้วย
การหันมาลงทุนธุรกิจคลินิกเสริมความงามแบบเต็มตัวครั้งนี้
สาวใบเตยบอกว่าโอ้โหพี่หนูจัดหนักจัดเต็มร้อยล้านไปเลยนะจ๊ะ
โอ้โห สุดยอดไปเลยค่ะ
ซึ่งเธอตั้งใจค่ะกับบทบาทการเป็นผู้บริหารแบบสุด
พร้อมกับบอกว่านี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นนะคะ
เพราะว่าตัวเธอเนี่ยอยากเหลือเกินอยากจะประสบความสำเร็จในฐานะนักธุรกิจค่ะ
ก็มีแพลนขยายสาขาไปทั่วประเทศเลยจ้าปังเวอร์ สวยจัง
ก็ดีใจมากนะคะที่ได้มีโอกาสมามาทำอีกหนึ่งธุรกิจ
ความจริงก็อยู่กับอะไรตรงนี้อยู่แล้วชอบเรื่องความสวยความงามอยู่แล้วนะคะ
แต่ว่าที่ได้มีโอกาสเพราะว่ามันเป็นจังหวะและเวลา
แล้วก็ ในส่วนของเพื่อนร่วมงานที่แบบชักชวนกันมาทำ
ทุ่มทุนมากทุ่มหมดเลยวันนี้หมดหมดหมดเลยนะคะ
ตั้งใจไว้ว่า ทั่วประเทศเลยนะจะทำให้ได้แบบเหนือกลางอีสานใต้เลย
เป็นผู้บริหารแล้วก็เป็นคุณหมอด้วย

เมื่อถามถึงความปังของปีนี้ค่ะ
ลุยทำงานแบบว่าตัวเนี่ยเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตไปแล้ว
สาวใบเตยเขาบอกนะคะบอกว่าอัดอั้นมานานพี่
วงการบันเทิงเนี่ยสองปีเต็มไม่ได้ทำงานเลย
กลับมาคราวนี้ค่ะก็เลยขอลุยงานให้หายคิดถึงละกัน
มีทั้งหนังมีทั้งละครมีทั้งเพลง
รวบตึงมาเลยจ้ะเธอบอกเธอพร้อมลุย
ปีนี้นะมีกำลังใจเพิ่มขึ้นเยอะเลยเพราะว่าอะไรรู้ไหม
หมอดูไงพี่แจ๊คหมอดูที่เป็นกำลังใจเหมือนกันนะ
หมอดูเนี่ยบอกว่าปีนี้ค่ะเห็งปังหมานทำอะไรก็สุดยอดไปเลย
เพราะฉะนั้นเริ่มทำเลยค่ะส่วนเรื่องหมดสัญญากับค่ายอาสยาม
มีโปรเจกต์ทิ้งทวนขออภัยมีโปรเจกต์ทิ้งทวนกับค่าย
และเธอเนี่ยก็ยังใช้ชื่อใบเตยอาสยาม

ว่าปีนี้ก็คือดูหมอตั้งแต่ต้นปีแล้วว่าปีนี้จะดีมากเป็น
เป็นเหมือนปีอีกปีที่เหมือนดีที่สุดเหมือนตอนแน่นอกเลย
หลายหมอเลยแต่ว่าก็ดูตรงกันอะไรอย่างนี้ค่ะ
ราศีมีนไงราศีมีนปีนี้ดีมาก

ค่อนข้างได้อะไร แบบดั่งใจหวังมามาจริง

ก็เลยโอเคว่าปีนี้ก็ขอทำงานขอทำเงินขอทำธุรกิจ
ให้มัน stable ทุกอย่าง
ใช้ตลอดไปค่ะใบเตยอาสยามตลอดไป

ใบเตยก็เชื่อว่าพี่ทุกคนก็คุ้นเคย
แล้วก็พอพูดคำว่าใบเตยอาสยามก็รู้จักกันหมด
แล้วก็เป็นชื่อที่ดีกับเรามาตลอด
รู้สึกว่ามันเป็นทั้งนามสกุลและชื่อของเรา
จริงแล้วในส่วนหนึ่งของชีวิตนะวันนี้
แต่จริงนะเราก็พูดติดเหมือนกันนะ